ไปแบบว่าเพิ่มทำอะไรมา อ๋อ
อันล่าสุดคือไปไปร้อยไหมค่ะก็ก็ดีค่ะก็
สวยขึ้นแต่สวยขึ้นอาจจะสวยขึ้นเองด้วย
ร้อยไหมคือร้อยกรอบหน้าค่ะ
แต่คนก็ถามเยอะเหมือนกันนะคะว่าแบบเออทำแล้วเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดี สาเหตุที่เราไปทำมันเพราะอะไร เออ

พยายามหาอะไรที่มันไม่ใช่สารเคมีมาก
แต่พอมาเจอใหม่ตัวนี้ก็ถ้าพูดเราก็จะขายของเลยอะ

เลยก็เลยร้อย ว่าพี่โออัพหน้าใหม่
ตายแล้ว หน้าก็ยังคงมีความสวยงามหลงเหลืออยู่บ้าง
ถ้าร่างก็จะไม่ว่าแต่ว่าหน้าตาเราก็พยายามดูแลเนอะ
เพราะร่างก็อาจจะพังไปบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็พยายามดูแลรักษาหน้าไว้
อย่างเงี้ยค่ะ มีไหมคะที่คิดว่าอาจจะต้องแบบศัลยกรรม มี
มีพูดจริงว่าคิดนะแต่ว่าคงในอนาคตตอนนี้ก็สี่สิบคิดว่าสักห้าสิบอะไรอย่างนี้
ก็คงจะมาคิดยกใหม่ ถ้าใครมีพรีเซนเตอร์หรืออะไรบริษัทไหนก็สนใจติดต่อได้

อืม เป็นไงบ้างคะพี่พอลงรูปออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Feedback ดีมากเลยอะเพราะทุกคนก็อาจจะคิดว่าโอ้แบบอันหนึ่งเวลาจะทำอะไรก็ต้องอยากเชื่อมั่นนะ
เพราะว่าเราแบบเหมือนอายุก็เยอะแล้วแล้วก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ใช่ปะ
ก็คือก็คิดอยู่สักพักหนึ่งเลยเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ มันก็มีหลายไหม
เราก็เราก็ห่วงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยพอเขาบอกว่าเออเขาเขามา present ก่อนว่าเป็นไหมที่แบบผ่านอย.แล้วนะ
จากต่างประเทศแล้วก็เป็นประเทศไทยที่เป็นเจ้าเดียวที่เอาไว้ร้อยกรอบหน้า
มีก็พอเราดีขึ้นเขาก็อยากจะทำบ้างแหละ
เออพอว่าอะไรดีเนี่ยหมายถึงว่าเราก็ต้องบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยอืม

แต่เราเห็นเองแล้วว่าดีขึ้น

แม่แบบพอเห็นรูปตามสถานที่ต่างเขาก็จะบอก
แม่แม่เห็นมีรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ชมว่าเออเราโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่พี่โอบอกว่าอยากถ้ามีโอกาสอีกหลายหลายปีข้างหน้าอยากยกหน้าใหม่อะไรเงี้ยประมาณไหนครับที่เราอยากแก้ไข
เหรอคือตอนนั้นก็ต้องดูสภาพนะ

เหมือนเดี๋ยวนี้โอ้วิวัฒนาการ

ถามว่าเรากลัวไหมมีข่าวต่างออกมา
ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์
โอ้ไม่เจ็บเลยหรือไม่บวมเลยหรือแบบมันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ก็อาจจะดูอีกทีนึง
ก็พยายามดูแลอย่างที่บอกค่ะว่า
ผิวหน้าผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามดูแลมันให้แบบ

อะอืม ตอนนี้ก็เราก็มั่นใจแล้วสวย สวยขึ้น

มีมีมีมีตลอดนะคะว่าแบบ

ไม่ได้อวยตัวเองนะผิวดี
ตอนนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันของวุ้นเส้น
เซวาอีกโอ้ยขายของใหญ่เลยค่ะ
ร้อยไหมนี่ก็หน้าเรียวจากอิตาลี
ตายแล้วเยอะแยะไปหมดก็พยายามดูแลนี่แหละ
แต่เมื่อกี้หนูบ่นว่า
เออเออหุ่นพังมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วยังไม่หยุดรับประทานเลย
ปาร์ตี้ตั้งแต่ปีใหม่วันเกิด
โอ้โหวันวาเลนไทยนี่วันเกิดลูกอีกแล้ว
มีความเสียความมั่นใจหรือยังไงบ้างไหมครับพี่โอ จริงๆอะ
ไม่ค่อยได้ขัดความมั่นใจเรื่องของความอ้วน

ลาโอว่าเป็นคนผอมมาโดยตลอดแล้วพอ
แต่ช่วงนี้มีคนทักบ่อยเหมือนกัน
อ้วนก็รู้สึกว่ามาบูลลี่เราเนอะใช่ไหม

อนลูกตลอดเนาะใช่ อย่าพูดนะ มันเป็นมารยาทที่ไม่ดีมากเลยอะ
เราก็ต้องทักว่าจะไปทำอะไรมาสวยขึ้นอะอย่างเงี้ยโอเคเนี่ย
โอ้พูดจริงนะเลยสอนลูกเลยว่ามันไม่ดี
ตอนเราผอมก็จะล้อแบบเป็นโอลิฟไหมเสียบผีตอนเด็กๆอะ
ตอนนี้อ้วนก็มารออีกอ้วนอ้วนไม่น่ารักบูลลี่
เราก็เลยบอกลูกว่าอย่าไปเรียกใครแบบนี้นะ
หรือว่าอย่าไปทักใครเราเจอกันเราทักกันดีกว่า
ว่าเออน่ารักดีคนนี้ยังไงยังไงก็ว่ากันไป
แต่ว่าแบบเออก็ได้สอนลูกเหมือนกันแต่ไม่น้อยโอเป็นคนไม่ค่อยหน่อย
อ้วนก็สวยได้เนาะ ใช่ไหมคะ จริงค่ะ
ดีค่ะโอ้ก็ดีสุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อย
ถ้าสมมุติว่ามีเหนื่อยมากหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังทานยาบ้าง
แต่ว่าน้อยน้อยเลยค่ะโดยรวมดี จริงไม่เช็คเลย
โดยทุกอย่างมันดีพอทุกอย่างดีมันก็ไม่ได้ไม่ได้กลับมาเป็นแรงแรงเหมือนเดิมแล้วอืม
นานตั้งแต่ ประมาณเกือบอุ้ยสิบสิบกว่าปีได้แล้วค่ะสิบปีได้ละอืม โอกาสก็ อืมจ
เหมือนที่ช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาทำไอซ์บาเก็ตกันที่หาเงินทุนไปวิจัยเรื่องของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อย่างนั้นก็อาจจะต้องนอนอยู่เฉยอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีวิจัยมากเลยว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรเป็นอะไรทำไมถึงเป็นแล้วจะรักษายังไงก็อยากให้มีการแพทย์เนี่ยแหละ
คือถ้ามีใครที่แบบ รู้ รู้หรือว่าวิจัยได้หรือว่าเขาไปมีเงินทุนแล้วก็ทำทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มันก็จะเป็นผลประโยชน์กับหลายๆฝ่ายเพราะโอก็รู้เท่านี้เหมือนกันเลยเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ